ก่อติดภารกิจช่วยเหลือการกู้ภัยอีกทั้งเก้าคนของทีมหมูป่าให้ออกมาจากถ้ำหลวงแห่งนี้ได้ครับ
ไปตรวจสอบความพร้อมเรื่องของการลำเลียงทางอากาศกันหน่อยนะครับ
แล้วก็เตรียมพร้อมในการลำเลียงไปยังโรงพยาบาลเชียงบรายประชานุเคราะห์นะครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าในพื้นที่เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามาจากพื้นที่

สวัสดีคุณทัศนัยคุณสุภาษราครับ
ซึ่งนี่ถูกใช้เป็นจุดที่คอยลำเลียงผู้ป่วยหรือว่าน้องๆทั้งเก้าคนที่จะออกมาจากถ้ำหลวง
แล้วจะใช้เส้นทางภายในบ้านจ้องไปลานจอดฮอจันกระผัก
ลำนั้นเป็นของกองทัพบกอีกสองลำนั้นเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะคอยลำเลียงน้องๆทั้งเก้าคนที่
คาดว่าจะปฏิบัติภารกิจในการนำออกมาในวันนี้หรือวันต่อต่อไปนะฮะซึ่งผมได้พูดคุยกับนักบินครับ
นักบินเขาบอกว่า ระยะทางจากที่บริเวณลานจอดฮอจันกระผัก
ไปที่สนามบินเก่านั้นประมาณห้าสิบไมล์ใช้เวลาในการบินประมาณยี่สิบนาทีด้วยกัน
ซึ่งภายหลังจากที่บินไปจอดที่ลานสนามบินเก่าแล้ว
จะมีรถโรงพยาบาลไปรับบริเวณสนามบิน
เพื่อที่จะส่งลำเลียงไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อีกทอดหนึ่ง
นี่คือความพร้อมของนักบินความพร้อมของการขนส่งทางอากาศยาน
อีกจุดหนึ่งที่ผมมาสังเกตก็คือบริเวณด้านหน้าถ้ำหลวงครับ
วันนี้สื่อมวลชนไม่อนุญาตให้เข้ามาในพื้นที่แล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีสื่อมวลชนหลายสำนักที่มาเกาะติดมารอทำข่าวบริเวณจุดนี้
เพราะว่าเราอยู่บริเวณที่ไม่ได้ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
นั่นก็หมายถึงว่าเราก็สามารถปฏิบัติหน้าที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งได้
แล้วก็ใช้กล้องระยะไกลซูมเข้าไปให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่อยู่
จุดที่ผมอยู่เนี่ยมีสื่อมวลชนหลายสำนักทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและต่างชาติ
แต่ส่วนใหญ่นี้ที่ผมเห็นจะมีสื่อมวลชนต่างชาติถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ
หลายคนก็นำเต็นท์นำอะไรมาตั้งเรียงไว้ตรงนี้เพื่อที่จะรอรายงานข่าวการลำเลียงน้องๆทั้งเก้า

ยังอยู่ในสายไหมฮะขออภัยคุณผู้ชมนะฮะสัญญาณน่าจะขาดหายไปเพราะว่าอยู่ในพื้นที่
อยู่ที่บริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ต้องย้ำแบบนี้ว่าก็เรา
ทีมข่าวเราอยู่ในจุดที่สามารถอยู่ได้แล้วใช้วิธีการซูมกล้องเข้าไป
เราไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ที่เขาไม่ให้เข้านะย้ำแบบนี้นะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะมีคำสั่งออกมาบอกว่าบริเวณที่จะใช้เป็นจุดเส้นทางการจราจรต่าง
ทั้งการจราจรออกจากหน้าถ้ำลานจอดเฮลิคอปเตอร์ เส้นทางที่จะไปถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ ครับ
มีการกันสื่อมวลชนและก็ประชาชนผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างออกจากพื้นที่
โดยเฉพาะลานจอดเฮลิคอปเตอร์ สองร้อย เมตรไม่ให้เข้าใกล้แต่ว่าภาพที่เราได้นี่เป็นการซูมเข้าไปนะ

ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีอย่างที่ผมบอกไปซึ่งจุดนี้เนี่ย มีสื่อมวลชนหลายสำนัก
เกาะกลางถนนที่เป็นลานจอดฮอเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านข้างหรือด้านในได้
จะคอยมีเจ้าหน้าที่ทหารมีตำรวจเนี่ยคอยเดินลาดตระเวน
แล้วก็กันออกนอกพื้นที่ครับคุณทัศนัยคุณสุภัสราครับ
ในจุดนี้เขามีการออกระเบียบมีการประกาศขอความร่วมมือเรื่องของโดรนไหมฮ
เพราะเมื่อวานนี้ก็เห็นมีภาพออกมาว่ามีการเอาโดรนไปบินใกล้วันนี้มีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ไหมฮะ
เรื่องนี้มีความเคลื่อนไหวครับมีการ สอบหาสอบถามว่าโดรนนั้นเป็นของใครกันแน่
แต่ก็มีความพยายามที่จะสอบถามไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง
เขาบอกว่าโดรนเมื่อวานเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทำการบินนะครับ ครับ
ซึ่งผมไปคุยกับนาวาอากาศเอกสำริดคูณสันเทียนะครับท่านเป็นหัวหน้าชุดควบคุมห้วงอากาศถ้ำหลวงอำเภอแม่สาย
เขาบอกนะครับว่าสื่อใดที่จะนำอากาศยานไร้คนขับขึ้นไปก็คือโดรนนะฮะ
ต้องปฏิบัติตามระเบียบอย่างเคร่งครัดคือต้องลงทะเบียนอุปกรณ์กับชุดควบคุมห้วงเวลาที่อากาศที่ศูนย์บัญชาการเนี่ย
ต้องไปขออนุญาตก่อนที่จะทำการบินและก็แจ้งทุกครั้งนะครับ
เพราะมีฮอลีคอปเตอร์นั้นขึ้นลงตลอดเวลา
ระยะการควบคุมการบินรัศมีรอบถ้ำหลวงประมาณสิบห้าไมล์ทะเลหรือยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
ความสูงประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรคือจุดที่ห้ามบินนั่นเองครับ
ระหว่างที่อากาศยานขึ้นบินแต่เราก็เห็นว่ามีโดรนของบางบางสำนักเนี่ยที่บินขึ้นไป
เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีการขออนุญาตนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยกรมการบินพลเรือนกำลังทำการสอบสวนอยู่
แล้วก็จะส่งเรื่องนี้ไปลำดับตามขั้นตอน
ซึ่งโทษนั้นโทษนั้นคืออะไรก็คือ
ถูกยึดใบอนุญาตนั่นเองครับคุณทัศนัยครับ ครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้ในพื้นที่ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม
คือต้องรอปฏิบัติการจะเกิดขึ้นรอบใหม่ก่อนถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องฮะเขาคาดการณ์ว่าปฏิบัติการรอบใหม่
อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้
หลายสำนักก็ติดตามเฝ้ารอกัน
และอีกสิ่งหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
อยู่ระหว่างการเตรียมการต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็คาดหวังว่าท่านพอเสร็จภารกิจที่ภูเก็ตแล้ว
ท่านจะบินขึ้นมาเชียงรายเพื่อติดตามภารกิจความคืบหน้าในเรื่องนี้ครับ
คุณทัศนัยครับ ค่ะ คุณภูริพัฒน์คะ
คือบางภาพข่าวที่เป็นข่าวสดนะคะก็จะเห็นว่าด้านหลังจะมีเมฆอยู่เหมือนกัน
มีเมฆมากนะบริเวณนั้นมีการพูดถึงอุปสรรคสำหรับ
ถ้ามีปฏิบัติการเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ไหมคะ ทั้งฝนทั้งเมฆอะค่ะ คือคือตอน
คือตอนณจุดนี้ตอนที่ผมนั่งอยู่ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้วนะฮะ
ปริมาณเมฆที่เกาะกลุ่มอยู่บริเวณเหนือถ้ำหลวงเนี่ย
ก็ยังคงมีมากแล้วก็มากกว่าทุกวันที่ผ่านมาด้วย
ก็ ถามว่าเป็นอุปสรรคไหม
ฝนตกย่อมเป็นอุปสรรคในการเคลื่อนย้ายแน่นอน
ทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนหลายส่วนเนี่ย
ต้องเร่งในการระดมเอาน้องทั้งสิบสามคน
ออกมาได้สี่คนแล้วก็เหลือเก้าคนออกมาจากพื้นที่
วันนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะเร่งเคลื่อนย้ายทั้งหมดออกมาก่อน
ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นใครที่ออกมา
มีการเพิ่งนำถังอากาศออกซิเจนเข้าไปภายในถ้ำหลวง
ซึ่งเป็นการนำล็อตใหม่เข้าไป
วานท่านผู้ว่าบอกว่าต้องทำการติดตั้งใหม่ทั้งหมด

แล้วถึงจะมีการภารกิจลำเลียงน้องทั้งเก้าคนออกมาได้ครับ

ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะครับที่รายงานความคืบหน้าเข้ามา
ที่บริเวณจุดจอดเฮลิคอปเตอร์นะฮะ
ที่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้เขามีการประกาศ
ใครจะเอาโดรนไปบินเนี่ยต้องไปลงทะเบียน
ให้คุณต้องปฏิบัติตามระเบียบที่วางเอาไว้
ที่จะบินส่งเรื่องของอุปกรณ์ช่วยชีวิต
แล้วก็ขั้นตอนของการส่งกลับคือส่งคนที่ประสบภัยกลับไป
รวมทั้งถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกต้องเนี่ย
ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เพราะว่าเทือกเขานี้มันอยู่ตามแนวชายแดนด้วย
ถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามแล้วคุณบินล่วงล้ำเข้าไปเนี่ย
มันผลกระทบมันหนักมากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไป

ก็ทำตามที่เขากำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนด้วย
แต่กฎระเบียบนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
ตั้งแต่ช่วงที่มีการหาปล่องหาโพรงต่าง
เขาก็ใช้โดรนเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์
ในการไปค้นหาทีนี้ถ้ามันไปชนกับโรนของเอกชน
อาจจะเกิดปัญหาขึ้นเขามีคำสั่งมาพักใหญ่แล้วนะ ถูกต้อง
ถูกต้องนะต้องระวังกันด้วยนะครับ